คุณผู้ชมฮะมีเหตุการณ์ซึ่งเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกลางถนนที่เชียงใหม่
เพราะว่ามีรถจักรยานยนต์คันหนึ่งก็ขี่แล้วก็ซ้อนกันมาสี่คน
มีเด็กเล็กด้วยนะเด็กชายเจ็ดขวบกับเด็กหญิงสองขวบ
แล้วก็ล้มฮะล้มทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งราย
เหตุการณ์นี้ทางญาติเข้าใจว่ารถบรรทุกคันที่ขับตามรถจักรยานยนต์นี้
เป็นคนเฉียวชนรถจักรยานยนต์แต่ล่าสุดนะมีการเปิดเผยคลิปคลิปนี้คุณผู้ชม
คือคนขับรถบรรทุกเขาเอาคลิปนี้มาเป็นหลักฐาน
ว่าไม่มีการเฉียวชนรถจักรยานยนต์คันนี้เลย
ให้ดูไปเรื่อยคุณผู้ชมแล้วจะเห็นว่ารถจักรยานยนต์คันนี้ล้มเอง
จังหวะนี้แหละฮะไม่มีคันไหนเฉียวชนแต่รถจักรยานยนต์ที่ซ้อนกันมาสี่คนเนี่ยล้มเอง
เป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายแล้วก็มีบาดเจ็บสาหัสอีกสามราย
รวมถึงเด็กชายเจ็ดขวบและเด็กหญิงสองขวบด้วย
อันนี้ก็กลายเป็นคลิปหลักฐานที่เอามาโต้แย้งทางญาติของผู้ตายนะครับ
อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นบนถนนสมโพธิเชียงใหม่เจ็ดร้อยปี
ที่ตำบลแม่เหี่ยอำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับ
ช่วงเช้าของวันที่สิบแปดกรกฎาคม
เป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายก็คือนางสาวประพาพันธ์สิงหทัศน์
อายุ สี่สิบสอง ปีเสียชีวิตในที่เกิดเหตุเลย
แล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสสามคน
ก็คือนางสาวประพัดศรบุญศรีอายุ ยี่สิบเก้า ปี
แล้วก็เด็กชายวัยเจ็ดขวบรวมถึงเด็กหญิงวัยสองขวบ

คือตอนแรกยังไม่มีคลิปยังไม่มีภาพจากกล้องอะไรใดทั้งสิ้น
ไม่ว่าจะเป็นกล้องวงจรปิดหรือว่ากล้องหน้ารถคันใดคันหนึ่งนะครับ
ทำให้นางสาวเจนจีราปันตานะครับ
ซึ่งเป็นลูกสาวของนางประพาพันธ์ที่เสียชีวิตออกมาร้องเรียน

แล้วน่าจะถูกรถบรรทุกพ่วงขับเฉียวชน
หรือไม่ก็ทับร่างของแม่จนเสียชีวิต
รวมถึงน้องสาวกับหลานสองคนบาดเจ็บ
แล้วรถบรรทุกพ่วงนั้นก็ขับหลบหนีไปนะครับ
ทำให้เรื่องนี้กลายเป็นคดีที่ต้องตามหานะครับ
ว่ารถบรรทุกพ่วงชนแล้วหนีจริงหรือไม่
ล่าสุดหลังจากที่นางสาวเจนจิราได้รับการติดต่อจากคนขับรถบรรทุกพ่วงนะฮะ
โดยคนขับรถบรรทุกพ่วงได้ส่งคลิปภาพจากกล้องหน้ารถ
มาให้ดูเป็นหลักฐานแสดงความบริสุทธิ์ครับ

แต่รถจักรยานยนต์นั้นน่าจะนะคุณนะเห็นไหมฮะเขาขับมาเร็วเหมือนกันและน่าจะค่ะ
เฉียวชนฟุตปาดล้มเอง หรือเฉียวชนขอบทางขณะที่เหมือนจะเป็นการเลี้ยวซ้ายเลยนะครับ แล้วก็ทำให้เสียหลักล้มเนี่ยฮะจังหวะนี้นะฮะและรถคันที่ขับตามมา
คือรถบรรทุกพ่วงก็ไม่ได้ขับทับร่างใครทั้งสิ้นด้วย
ทีนี้ครับทางด้านของนางสาวเจนจิลา
ซึ่งเป็นลูกสาวของผู้ตายตอนนี้ก็เข้าอกเข้าใจแล้ว
ขอโทษคนขับรถบรรทุกพ่วงที่เข้าใจผิด

ซึ่งทางฝั่งของคนขับรถบรรทุกพ่วงก็ไม่ได้ติดใจเอาความ
เพราะว่าเข้าใจความสูญเสียเหมือนกันนะครับ
เรื่องนี้พันธ์ตำรวจโทวัชรพลยมเกิด
พนักงานสอบสวนสพเมืองเชียงใหม่เจ้าของคดี
ก็สรุปคดีบอกว่าคดีนี้ก็ถือว่ามีหลักฐานชัดเจน
ว่าเป็นอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ล้มเองไม่มีคู่กรณี
ส่วนทางญาติของผู้เสียชีวิตก็ไม่ติดใจอะไรอีกแล้วนะครับ
หลังจากนี้ก็จะสรุปสำนวนสาเหตุการเสียชีวิต
ตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปนะครับ